ยังเป็นเรื่องของสสก้าวไกลครับคุณผู้ชมครับ
สสเขตทวีวัฒนาที่จริงก็มีข่าวกุลมาหลายวันแล้ว

เขาเคลื่อนไหวแล้วครับหลังจากถูกแฟนสาว
เพิ่งจะคบกันได้หนึ่งเดือนเนี่ยแจ้งความข้อหาทำร้ายร่างกายฮะ
นายสิรินสงวนสินสสกทมก้าวไกลเขตสามสิบเอ็ดตลิ่งชันทวีวัฒนานะครับ
โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว
ขออภัยอย่างสูงต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก่อนอื่นต้องขออภัยต่อผู้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ทั้งหมด

ที่ผมออกมาชี้แจงข้อที่จริงในเหตุการณ์ที่ปรากฏเป็นข่าวล่าช้า
เนื่องจากผมประสบอุบัติเหตุเล็กน้อยศีรษะแตก
จึงใช้เวลาสองวันที่ผ่านมาในการรักษาตัว
ผมเสียใจอย่างมากในสิ่งที่ได้ทำลงไป
ขออภัยผู้เสียหายคุณพ่อคุณแม่ของผู้เสียหาย

ที่ได้เลือกผมเข้ามาทำหน้าที่สอสอ

จากนี้ยินดีเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย
และการสอบสวนวินัยจากพักเก้าไกล
และจะน้อมรับผลที่ตามมา

ทำให้สมาชิกพักรวมไทยสร้างชาติทนไม่ได้
ออกมาเคลื่อนไหวเปิดแคมเปญเลย
หยุดใช้ความรุนแรงต่อสุภาพสตรี

เอกนัทพร้อมพันธ์เลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติ

ได้ข่าวว่าการทำร้ายร่างกายสุภาพสตรี

แต่เหตุการณ์ลักษณะนี้ยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
หลายครั้งผู้ที่กระทำมีตำแหน่งสำคัญทางสังคม
พอสักทีครับหยุดใช้ความรุนแรงต่อสุภาพสตรีนี่ฮะ
จริงแคมเปญนี้ก็นะครับมีการทำอยู่ในในสังคมอยู่แล้วด้วย
นะครับขณะที่เนเน่รัฐเกล้าสุวรรณคีรี
อดีตผู้สมัครสอสอกอทมพักรวมไทยสร้างชาติ
โพสต์ภาพและข้อความในฐานะที่เธอเป็นผู้หญิง
และเป็นแม่ของลูกสาวว่าการทำร้ายร่างกายผู้หญิง
จากคนที่ยืดอกว่าเราคือผู้แทนรัศดร
คุณคือภัยสังคมโอ้อันนี้ดุ
ขอชวนผู้ที่ต้องการร่วมต่อสู้เพื่อให้ความรุนแรงต่อสตรีหมดไป
ร่วมกันใส่สีขาวถ่ายรูปทำมือห้ามพร้อมข้อความ
แล้วก็แฮสแท็กสอสอทำร้ายร่างกายผู้หญิงนะครับ
แล้วก็โซเชียลมีเดียใช่ไหมให้ลงแบบนี้
นี่แหละครับเขาลนลงกันฮะ ค่ะ